มีชายอายุสามสิบห้าปีไปข่มขืนยายวัยหกสิบหกปี

คือจะเข้าไปข่มขืนครั้งนี้เนี่ยยายเขาใช้อุบายจนรอดมาได้
แต่ก่อนหน้านี้ยายบอกว่าเคยโดนมาแล้ว

ไอ้คนนี้เลยนะแล้วสาเหตุก็คือเมายาบ้า

คือคุณยายท่านนี้อายุหกสิบหกปีนะครับอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
ได้เปิดเผยเรื่องราวนี้บอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสำหรับทุกคนด้วย
โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียวนะครับ
ยายบอกว่าเมื่อกลางดึกวันที่สิบสองพฤศจิกายน
ตอนนั้นกำลังนอนหลับอยู่ในบ้านอยู่คนเดียว
เพราะว่าสามีเสียชีวิตไปแล้วคนร้ายบุกขึ้นมาทางด้านหลังบ้าน
เข้าไปในห้องนอนของยายพยายามจะปลุกปล้ำ
โดยใช้มือดึงกางเกงของยาย ลงไปไว้ที่เหนือเข่าจะข่มขืนนะ
แต่ยายก็ขัดขืนต่อสู้ใช้มือผลักใช้เท้าถีบ
คนร้ายเสียหลักกระเด็นออกไปแต่ว่ามันไม่ยอมหยุด
แล้วชกเข้าที่หน้ายายเนี่ยสามครั้ง
เห็นท่าไม่ดีคือถ้าสู้ด้วยแรงเนี่ยไงสู้ไม่ไหวแน่
อุบายคนร้ายบอกว่าให้ใจเย็นให้ใจเย็น
แล้วก็ฉวยจังหวะนี้ วิ่งไปปล่อยสุนัขที่เลี้ยงไว้ให้มาไล่กัดคนร้าย
แล้วมันเผลอพอที่มันเผลอยายก็วิ่งเข้ามาในห้อง

ก็ดึงไว้ดึงไว้มันก็ดึงพยายามดึงออก
แต่ยายไม่ได้ไม่ได้มีอะไรหรอกข่มขืนไม่ได้
เนี่ยฉวยจังหวะวิ่งไปปล่อยไอ้โบ้เลยนะไอ้โบ้ก็มาช่วยนะกัดเลย
คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านแม่มันฮีโร่จริงนะครับ
คือคุณยายบอกว่าปกติตอนกลางคืนจะขังเจ้าโบ้ไว้อีกห้องหนึ่ง
อ่าพอปล่อยเจ้าโบ้ออกมามันเห็นคนแปลกหน้ามันพุ่งเข้ากัดคนร้ายจนบาดเจ็บ
พอรุ่งเช้าก็เลยไปแจ้งความที่สพวิเศษชายชาญ
เพื่อให้ตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
ยายบอกว่ารู้จักจำหน้าได้ดี
ว่านายคนนี้ชื่อว่านายทูลเป็นคนในหมู่บ้าน
แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือยายเล่าเรื่องที่น่าสะเทือนใจมาก

แต่ก่อนหน้านี้เคยถูกในทูล

ข่มขืนที่สาราทางเข้าหมู่บ้านมาแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ตอนนั้นยายบอกว่าไม่ได้แจ้งความ

ร้อยตำรวจเอกชยุทธ์แสงมณีรองสารวัตรสอบสวนสพวิเศษชายชาญ
หลังจากคุณยายไปแจ้งความเมื่อ สิบสอง พฤศจิกายน
มาวันรุ่งขึ้นจับคนร้ายได้เลย
นี่นายภัยทูลปุยเงินหรือนายทูลนะคะอายุสามสิบ
ก็อยู่ในตำบลตลาดใหม่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองแล้วค่ะ

ก็พบสารเม็ดแอมเฟตามีนยาบ้านะคะ

ว่าเข้าไปในบ้านยายหวังจะข่มขืนจริง
ก็ก่อนก่อเหตุเสพยาบ้ามาก่อนนี่ไง

ตำรวจแจ้งข้อหาสองข้อหาค่ะ
เข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นอันเป็นการรบกวน
ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเขาโดยปกติสุข
โดยใช้กำลังประทุษร้ายในเวลากลางคืน
และกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปีโดย
ขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ก็ส่งตัวไปฝากขังนะคะที่ศาลจังหวัดอ่างทองเรียบร้อยแล้ว

ไม่งั้นไม่รู้ว่าจะมีใครต่อใครตกเป็นเหยื่ออีก